เจ้าหน้าที่มือใหม่รับมอบหมายคว้างระเบิดเข้าไปในห้องเพื่อทำการทำให้ผู้ร้ายเนี่ยมึนงงและก็รีบเข้าไปชาร์จจับกลุ่มตัวแต่งานนี้
กับวงกบอะ แล้วมันก็เด้งกลับมา ปั้งระเบิดกันไปการฝึกซ้อมครั้งนี้จึง ล้มเหลวไปโดยปริยาย เออ ไม่เป็นไรไม่เป็นไรข้างหน้าเอาใหม่ ใช่ไหม มันคือการฝึก ฝึกบ่อยๆค่อยๆชิน งานนี้คนร้ายปลอดภัยแน่นอน ค่ะ
ส่วนผู้ฝึกก็ค่อยไปฝึกกันใหม่